มาดูความคืบหน้าคดีน้องอาตอมกันหน่อยนะคะ
หญิงสาวซึ่งอายุ ยี่สิบสี่ ปีทำบัตรประจำตัวประชาชนหาย

แต่ว่ามีคนเอาบัตรประจำตัวประชาชนที่หายไปเนี่ย
ไปแอบอ้างแล้วก็เปิดบัญชีธนาคาร
ตอนนี้กลายเป็นหลายประเด็นนะสำหรับคดีเดียวกัน
คือหนึ่งเรื่องของแก๊งคอร์เซ็นเตอร์
สองเรื่องของใครที่จะไปมีส่วนผัวพันกับการเปิดบัญชีปลอม
สนับสนุนการทำธุรกรรมทางการเงินที่ผิดกฎหมายของแก๊งคอร์เซ็นเตอร์หรือเปล่า
แล้วก็สามเรื่องของมาตรการของธนาคาร
ในการให้คนมาเปิดบัญชีให้ลูกค้ามาเปิดบัญชีจะต้องตรวจสอบอะไรบ้าง
แล้วก็เรื่องข้อมูลเชื่อมโยงกับกระทรวงมหาดไทยที่ระบุว่าบัตรหายไปแล้วเนี่ย
ยังใช้งานได้ทำไมถึงยังใช้งานได้
คดีนี้กลายเป็นคดีที่แบบโอ้โห

เมื่อวานนี้พลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตา

และพลตำรวจตรีมัยตรีฉิมเฉิด
ผู้บังคับการกองปราบราม
ประชุมกันค่ะเป็นการประชุมผ่านวีดีโอคอนเฟอร์เนสนะคะ
กับตำรวจภูทรจังหวัดตากเจ้าของพื้นที่
ซึ่งนางสาวนิชาเกียรติธนภัยบุญหรือน้องอาตอมเนี่ย
เคยไปต้องนอนอยู่ในห้องขังถึงสองคืน
เมื่อกี้คุณเว้นนามสกุลคุณนางสาวนิชาเกลียด
ผมก็นึกว่านึกว่าเกลียด
เกียรติธนภัยบูล นึกว่าเกลียดตำรวจตาก
คือครอบครัวของคุณนิชาเขาโกรธมากนะ
โกรธตำรวจตาก ใช่ที่ทำให้น้องอาตอม
ต้องเข้าไปนอนอยู่ในคุกถึงสองคืน

ล่าสุดผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตาก
ซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่เจ้าของคดีตอนแรกเนี่ย
ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนคดีนี้
เพราะว่าน้องอาตอมอยู่ในฐานะผู้ต้องหา

นิชาหรือน้องอาตอมอยู่ในฐานะผู้ต้องหา

และอีกหนึ่งตำแหน่งอีกหนึ่งมงกุฎของน้องนิชาก็คือ

ในการแจ้งความถูกนำบัตรประชาชนไปเปิดบัญชีธนาคาร

บูรณาการในการสอบสวนร่วมกัน
คือผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดตากบอกแบบนี้นะ
บอกว่าพนักงานสอบสวนไม่มีความผิด
เพราะเป็นการดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมาย
พนักงานสอบสวนขออำนาจศาลฝากขังผู้ต้องหา
ตามที่มีผู้เสียหายกล่าวโทษ

ฮะเลยต้องเข้าคุก

ต้องถูกกักขังไว้ก่อนนะฮะ

สำหรับน้องนิชาหรือว่าน้องอาตอม
ถือว่าตกเป็นผู้ต้องหาแต่ทีนี้เนี่ย
คือมันอยู่ในสำนวนระบุว่าเป็นผู้ต้องหา
แต่ตำรวจบอกว่าก็เตรียมจะขยายผลนะ
คือเชื่ออยู่เหมือนกันว่าน้องนิชาเขาไม่ได้ทำอะไรผิด
เตรียมที่จะขยายผลต่อไปยังแก๊งคอร์เซ็นเตอร์
ในพื้นที่จังหวัดตากนั่นแหละ
แล้วก็ระบุว่าในการที่เดินทางไปมอบตัวเนี่ยนะคะ
ของน้องนิชาในวันนั้นที่จะต้องถูกเข้าห้องขังหนึ่งคืน
เพราะว่าเป็นการจับกลุ่มตัวจากกองปราบ
แล้วก็ไปที่จังหวัดตากถึงช่วงกลางคืนละห้าทุ่ม
ประกันตัวไม่ได้ ดึกแล้วนะคะซึ่งเรื่องนี้แหละค่ะ ครับ
ก็ทำให้เป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมอยู่เหมือนกัน
น้องนิชาและครอบครัวบอกมันเลยกลายเป็นความผิดติดตัวไง
อยู่ในห้องขังตั้งสองคืนนะฮะ
หลังจากนั้นกองปราบนะคะรับเรื่องนี้ไว้ทำงานต่อแล้วนะคะ
กองปราบเองสั่งการให้ขยายผล
ในพื้นที่จังหวัดอื่นทำงานร่วมกัน
เนื่องจากการสอบสวนพบว่า
ยังมีการเปิดบัญชีรับโอนเงินจากผู้เสียหายอีกสองบัญชี

บัญชีนี้ก็ต้องดูความเกี่ยวยงกันอีกนะฮะ
บัญชีแรกมีชื่อว่านายขวัญทองร้อย
โอนเงินจากผู้เสียหายห้าครั้งรวมสี่แสนบาท
และอีกบัญชีหนึ่งที่กองปราบเข้าไปตรวจพบ
ระบุชื่อนายธีรพัฒนนงามวง

รวมทั้งหมดที่รับโอนไป หกแสนสามหมื่น บาท
ตอนนี้ตำรวจกำลังอยู่ระหว่างพิสูจน
ทราบว่าบุคคลสองคนนี้ภูมิลำเนาอยู่ที่ไหน
หรือเป็นเหยื่อเหมือนน้องนิชาเหมือนน้องอาตอม
ตำรวจบอกว่าอยากให้มาแสดงความบริสุทธิ์ใจ
ให้ไปพบกับท่านผู้บังคับการกองปราบได้เลย
หรือไปพบกับผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดตากได้เลย
เอ๊ะแต่ว่าในกระแสสังคมก็ถามแล้วจะกล้าไปพบไหมล่ะ
เพราะว่าน้องนิชาเนี่ย ยังโดนเลย
เธอบอกว่าเธอนะ ทำบัตรประชาชนหายไปเมื่อวันที่ หก ตุลาคม สองพัน
เธอได้รับหมายเรียกเมื่อสิ้นเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ
แล้วเธอก็ไปหาตำรวจเมื่อวันที่หกมกราคม
เพื่อไปแสดงความบริสุทธิ์ใจที่กองปราบ
นั่นแหละเธอบอกเธอมาแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าไม่เกี่ยวข้อง
แล้วเธอจะมายืนยันว่าบัตรประชาชนเธอหาย
แต่ฉะไหนเธอจึงถูกรวบตัวเข้าคุก
และบอกว่าหมายเรียกสองครั้งไม่มา
และเป็นหมายจับแล้วนะถึงจับเข้าคุก
ใช่นี่แหละฮะก็เลยมีคำถามว่า
แล้วสองคนที่บอกว่าจะให้เข้ามาแสดงความบริสุทธิ์ใจเนี่ย
จะมาไหมก็ต้องรอติดตามกันต่อนะครับ
ทีนี้ฝั่งเรื่องที่ตำรวจจะไปคุยกับธนาคารเนี่ยนะคะ
พนักงานสอบสวนตอนนี้ทำเรื่องขอประสานขอข้อมูล
ธนาคารทั้งเจ็ดแห่งที่เอาชื่อของน้องอาตอมน้องนิชาเนี่ย

แต่ไปพบว่าบางแห่งธนาคารบางแห่งเนี่ย

บอกว่าต้องขออนุมัติจากสำนักงานใหญ่ก่อน
ซึ่งตำรวจเองบอกได้
ถ้าจะให้ไปขอสำนักงานใหญ่ได้

ขอดูข้อมูลด้วยตัวเองเลยทีนี้นะคะ
นอกจากนี้รองพบตรยืนยันบอกว่า
การสอบสวนดำเนินคดีกับนางสาวนิชา
ทำไปตามกฎหมายตามขั้นตอน

เพราะสาเหตุที่นางสาวนิชาถูกออกหมายจับเนื่อง
จากพนักงานสอบสวนออกหมายเรียกถึงสองครั้ง

ขั้นตอนปกติก็คือต้องออกหมายเรียกสองครั้ง
มีระยะเวลาในการให้เดินทางมาพบกับเจ้าหน้าที่สองเดือน
และสอบปากคำให้ข้อที่จริง

ตำรวจก็เลยต้องอนุมัติศาลจังหวัดตากออกไหม

จากนี้ก็จะต้องมาพิสูจน์แล้วค่ะว่าน้องอาตอมเนี่ย
หรือเป็นผู้ร่วมกระบวนการทำความผิดต่อไป
ซึ่งน้องนิชาเองเขาก็รวบรวมพยานหลักฐานเหมือนกันนะ
พี่สาวเขาก็ช่วยเอาไปมอบให้ตำรวจอีกทางค่ะ

เมื่อวานทางสมาคมธนาคารไทยนะ

เข้าไปร่วมงานพลิกโฉมเศรษฐกิจไทยสู่ยุคดิจิทัล
เรื่องมาตรการของธนาคารจะทำยังไงดี
เพราะว่าตอนนี้มันเป็นเหตุคนถูกขโมยบัตรประชาชน
แล้วก็มาลักลอบเปิดบัญชีและธนาคารก็เปิดให้

โดยประธานสมาคมธนาคารไทยบอกว่า
ตอนนี้นะครับอยากให้ประชาชนเข้าใจการทำงานของธนาคาร
ว่าเวลาจะเปิดบัญชีแต่ละทีหรือทำธุรกรรม
ต้องใช้เวลาพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลมากขึ้น
เพราะปัจจุบันข้อมูลจากบัตรประชาชน

บัตรประชาชนหมดอายุก็ไม่สามารถตรวจสอบได้อีก
เปิดบัญชีและการยืนยันตัวตนเป็นไปตามมาตรฐานและกฎเกณฑ์ราชการ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ต้องเข้มงวดมากยิ่งขึ้นนะครับ
โดยเฉพาะเรื่องการเชื่อมโยงข้อมูลกับกระทรวงมหาทัย
เพราะเมื่อวันก่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ผลเอกอนุพงศ์เผาจินดาก็พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกัน
บอกจริงมันก็ลิงก์ข้อมูลกันอยู่แล้วน่าจะตรวจสอบได้นะครับ
แต่นี่เสียงสะท้อนจากทางประธานสมาคมธนาคารไทย

แต่ละสาขาอาจจะมีอุปกรณ์ที่ไม่เท่ากัน